คุณผู้ชมฮะมาดูการบุกทลายสปาแฝงค้ากามเด็ก สิบห้า ถึงเด็ก สิบ
คือในกลุ่มของสปา
เขามีทั้งโมเดลลิ่งในการจัดหาเด็ก

จากนั้นหลอกล่อให้เด็กขึ้นไปพบแขก

จะพูดสาลิกาลิ้นทองจนเด็กขายบริการ

เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปทลายจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
สปาที่ว่านี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง

หรือว่าปคมบุกเข้าตรวจค้น
หลังสืบทราบนะฮะว่าสปาแห่งนี้แอบแฝงการค้ามนุษย์
ด้วยการนำเด็กหญิงอายุระหว่าง สิบห้า ปีถึง สิบแปด ปี
หลอกล่อมาค้าประเวณีครับ
ทีนี้การบุกเข้าไปก็พบผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ
คือเป็นเยาวชนเก้ารายตำรวจ

ก็ต้องให้การช่วยเหลือกลุ่มที่เป็นเยาวชนนะครับ
ส่วนพฤติกรรมของขบวนการค้ามนุษย์
การหลอกล่อเข้าไปทำงานในสปา
จนกระทั่งหลอกเด็กให้ขายบริการทางเพศเนี่ย
คือเขาจะโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลนะ
รับสมัครหญิงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีนะครับ
โดยเฉพาะเขาจะไปดูกลุ่มของผู้หญิง
ที่ทำงานประเภทพิตตี้โชว์ตัวอยู่แล้วด้วย
คือเลือกสวยเลือกหน้าตามาอยู่แล้ว

นะในการจัดหาเด็กแล้วก็มาส่งให้ทางสปาแห่งนี้นะครับโดยบอกว่ามีงาน
ให้บริการรายได้ดีอยู่ที่ร้านสปาแต่เขาเน้นย้ำเลยบอกไม่มีการให้ค้าบริการ ค้าประเวณีเนี่ยไม่มี

แต่พอไปถึงมันมีแอบแฝงอยู่นะครับ

ก็จะนัดให้มาดูตัวกัน
ดูหน้าดูตาดูสัดส่วนซั่วทรงกันหน่อย
จากนั้นก็ทำประวัติถ่ายรูปกันที่ร้านนะครับ
และทีนี้ในกลุ่มจัดหาคือทั้งโมเดลลิ่ง
แล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่สปาเจ้าของสปาเนี่ยนะฮะ
ก็จะส่งเด็กขึ้นไปที่ห้องไปให้ลูกค้าเลย

ให้ลูกค้านะแล้วก็บอกเด็กบอกว่าอย่างนี้คุณ

ขึ้นไปโชว์ตัวให้ลูกค้าดูหน่อย

ถ้าโชว์ตัวได้เงินน้อยนะ
แต่ถ้าอาบน้ำอาบท่าบริการนวดลูกค้าเนี่ย

แต่ถ้าลูกค้าหวานล้อม
ขอให้มีการบริการทางเพศเนี่ย
ก็แล้วแต่ข้อตกลงกับลูกค้า

บอกว่าไม่มีการค้าประเวณีแต่อย่างใด

ก็ถูกลูกค้าก็หวานล้อม

หลังจากนั้นกลุ่มผู้ต้องหาก็ชักชวนให้เหยื่อ
ค้าบริการทางเพศซ้ำอีก

ที่ตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะฮะ
มีรูปถ่ายมีประวัติส่งลูกค้าเยอะเลยนะครับ

มีสมาชิกในกลุ่มลับเนี่ย

ดูจากลิสต์รายชื่อทั้งหลายแหล่แล้วกัน
เปิดเผยนะฮะหลังจากถูกจับกลุ่มเนี่ย
มีทั้งข้าราชการมีทั้งวิศวกร

อกจากนี้ยังพบสลิปการโอนเงินให้เหยื่อ

น่าสะเทือนใจก็คือพบเด็กหญิงจากโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ถูกหลอกมาค้าประเวณีที่นี่นะครับ
แล้วก็เมื่อครูของเด็กคนนี้รู้
ก็เลยติดต่อกับกลุ่มแม่เล้านายหน้า
เพราะอยากจะช่วยเด็กหญิงออกมา

ปรากฏว่าครูนี่แหละฮะ
ติดต่อไปเพื่อใช้บริการนักเรียนของตัวเอง

พอครูรู้นึกว่าครูจะไปช่วย

ไปช่วยซ้ำสิคะแบบนี้นะฮะ
เด็กหญิงรายนี้ก็พยายามหลบเลี่ยงบ่ายเบียง
แต่ครูก็ไม่ยอมลดละบังคับให้เด็กให้บริการจนได้นะครับ
ล่าสุดกระทรวงศึกษาธิการได้ทำหนังสือ

ให้ตำรวจคัดค้านการประกันตัว
ข้าราชการครูคนนี้ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาแล้วนะฮะ
ในกลุ่มผู้ต้องหามียังไงแบ่งยังไงบ้าง
สำหรับผู้ต้องหามีทั้งสิ้นสิบสามคน
ตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับรวมสามสิบสี่หมายจับ

กลุ่มแรกคือโมเดลลิ่งรับเหยื่อมาทำประวัตินะครับเจ็ดคน
กลุ่มนี้ถูกหมายจับสมคบค้ามนุษย์
ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มลูกค้ากลุ่มผู้ซื้อบริการนะฮะ
มีหกคนครับก็จะถูกข้อหาพรากผู้เยาว์
กระทำชำราวบุคคลอายุเกินกว่าสิบห้าปี
แต่ไม่เกินสิบแปดปีนะครับ
โดยขณะนี้จับผู้ต้องหาได้แล้ว สิบสอง คน
ส่วนอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นอยู่ในกลุ่มผู้ซื้อบริการเนี่ย
อยู่ระหว่างการประสานขอให้มามอบตัวนะครับ
สปาแห่งนี้คุณเปิดมานานนับปีนะ
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีหกสองโอ้โหข้ามปีมาจนถึงทุกวันนี้
จนกระทั่งปคมเข้าไปปราบปรามนะครับ
เขาบอกว่าเหยื่อบางส่วนจะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนเข้ามาทำงานตลอด
แล้วก็ยังเชื่อว่ายังมีเหยื่อที่เป็นเยาวชนอีกมาก
คือตอนเข้าไปช่วยเหลือในสปาเนี่ย
คือมันไม่มีเหยื่ออยู่ในนั้นมากเท่าไหร่นัก
เพราะว่าเหยื่อส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มไลน์
เวลาจะซื้อบริการทางเพศก็ให้เด็กเข้ามาที่สปา
ลูกค้าเข้ามาที่สปานัดหมายกันที่สปา
แล้วก็มานวดมาให้บริการกันตรงนี้

ว่าในไลน์จะมีเหยื่อที่ต้องช่วยเหลืออีกเยอะแค่ไหน
ข้อมูลในไลน์น่าจะเยอะมากเลยนะคะ
เพราะว่ามีคนอยู่ในกลุ่มไลน์ตั้ง๑๕๓คน
แต่ตอนนี้จับอยู่สิบสองคน
รูปแบบของการลักลอบการค้าประเวณีนะครับ